คุณผู้ชมคะมาตามอีกหนึ่งคดีที่สังคมให้ความสนใจ
กรณีของน้องกิฟต์ที่ถูกผู้ชายอุ้มออกมาจากผับ

หลังจากนั้นก็มีการเอาตัวขึ้นรถกระบะไป
แล้วก็ไปไว้ที่ลงผลไม้มีการรุมโทรม
จนรู้ว่าเธอเสียชีวิตช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีภาพคลิปเหตุการณ์จากผับหลายจุดเลยนะ
ตั้งแต่จุดที่สี่คนอุ้มน้องกิฟต์ออกจากผับ
แต่สังเกตให้ดีมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่สายเดี่ยวสีดำเนี่ย
เดินตามออกมาและถือกระเป๋าของน้องกิฟต์ตามออกมาด้วย
เมื่อวานพอเรานำเสนอข่าวไปคือคนก็ถามมาเยอะว่า
แล้วผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำนี้ล่ะเป็นใครทำไมไม่มีข้อมูล
เขารู้เห็นกับเหตุการณ์ครั้งนี้หรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นนกต่อเป็นตัวล่อ
เป็นตัวล่อแล้วก็เหมือนพาน้องกิ๊บมาที่ผับแห่งนี้
แล้วก็ช่วยกันมอมน้องกิ๊บหรือเปล่า
จนกระทั่ง๔คนนั้นสามารถที่พาน้องกิ๊บไปข่มขืนได้
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับพนักงานสอบสวนที่สพมะขามที่จังหวัดจันทบุรี
ได้เชิญตัวผู้หญิงใส่สายเดี่ยวสีดำ
บุคคลที่ปรากฏในคลิปช่วยสะพายกระเป๋าของผู้ตาย
แล้วก็ตามกลุ่มผู้ต้องหาไปมาสอบปากคำ
โดยมีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาสอบถามข้อเท็จจริง
ผู้หญิงสายเดี่ยวคนนี้ด้วย
โดยผู้หญิงสายเดี่ยวยืนยันและให้ข้อมูลกับตำรวจ
เธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หรือว่าเป็นนกต่อหรือว่าเป็นตัวล่อ
ตามที่ถูกกล่าวหาในสังคมโซเชียล
ยอมรับว่ารู้จักกับหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา
แต่ไม่รู้จักกับผู้ตายหรือว่าน้องกิฟต์
คืนนั้นเธอเองนะครับก็แค่แวะมาเที่ยว
แล้วก็เห็นผู้ตายอยู่ในสภาพอยู่ในอาการหมดสติคล้ายคนเมา
โดยมีกลุ่มผู้ชายช่วยกันประคองออกไป
ตัวเธอเองก็เข้าใจว่าผู้ตายกับกลุ่มผู้ต้องหารู้จักกัน

เธอก็เลยหวังดีแค่เข้าไปช่วยถือกระเป๋า

ไม่รู้ว่าผู้ตายถูกผู้ต้องหาทั้งสี่คนพาไปไหน

แต่ทางญาติของน้องกิฟต์
ซึ่งมีทั้งคุณยายมีทั้งพี่ชายและมีทั้งคุณน้า
เมื่อวานก็อย่างที่บอกว่าเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรมะขาม

เพื่อที่จะมารับฟังการสอบถามข้อเท็จจริง

ใช่ค่ะซึ่งคือตำรวจเขาก็ให้แต่ละฝ่ายได้ถาม
ซึ่งผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวนี้เขาก็ยืนยันนะ
บอกว่าไม่ได้รู้จักกับน้องกิฟต์
แต่เธอรู้จักกับหนึ่งในสี่ของผู้ต้องหา
แล้วก็คือไม่รู้เลยแหละว่าผู้ชายสี่คนนี้มันคือใคร
ก็นึกว่าเป็นเพื่อนของน้องกิฟต์นึกว่าจะพากลับบ้าน
แต่ว่าทีนี้แหละญาติของน้องกิฟต์เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อคำให้การของผู้หญิงสายเดี่ยวเสื้อดำคนนี้
โดยทางญาติบอกแบบนี้บอกว่าผู้หญิงสายเดี่ยวเสื้อดำคนนี้
ไม่น่าจะให้ข้อมูลจริงทั้งหมด
แต่ทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการที่จะสืบสวนแล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมต่อไปอีกนะครับ
ส่วนทางด้านผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสุรสิทธิ์ใจมีหรือว่าบอลอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก็บอกนะบอกว่าไม่ได้ข่มขืนเหยื่อ
แต่ว่าเป็นเจ้าของรถอีซูซูสี่ประตู
ป้ายแดงทะเบียนกไก่สามหนึ่งเจ็ดสองจันทบุรีเนี่ย
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถพาไปที่ลงผลไม้ไปก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายบอล
คือข้อหาสนับสนุนพักพวกร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แล้วก็มันมีข่าวออกมาคุณผู้ชมรายงานออกมาบอกว่า
ในบอลนี้คือคนที่รู้จักกับน้องกิฟต์ผู้ตายด้วย
ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคน
ก็คือนายนัทธพงศ์แสนกล้าหรือว่าโอ๊ตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายปัทวีบุญธรรมหรือว่าทีมอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนเป็นผู้ต้องหาอายุ สิบแปด ปี
คนนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้นั้นตกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
อันเป็นลักษณะการโทรมหญิง
ตอนนี้ยังรอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
คือต้องดูว่าสรุปแล้วสาเหตุการเสียชีวิตของน้องกิ๊บ
เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
มีการเอาเศษอาหารในกระเพาะไปตรวจ
มีการตัดตับไปตรวจอันนี้ต้องรอผลตรวจ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้อง
แน่นอนค่ะจะถูกตั้งข้อหาจะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องของการรอผล
เนื้อในกระเพาะอาหารของผู้เสียชีวิต
ไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวศ
คิดว่าอีกประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์จะทราบผลตรงนี้นะคะ
ทีนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมง
หลังจากที่มีการสอบปากคำเสร็จ
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวผู้ต้องหา
ขออำนาจศาลจังหวัดจันทบุรีฝากขังผลัดแรก
ข้อหาก็คือร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยผู้อื่นนั้นตกอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
ศาลไม่อนุญาตให้ผู้ต้องหาทั้งหมดประกันตัวนะคะ
ตำรวจค่ะตำรวจทางสพมะขามพันธุ์ตำรวจโท
จิราเจตชิดภู รองผู้กำกับการสืบสวนสพมะขามก็บอกนะ
บอกว่าได้มีการออกหมายเรียกผู้หญิงสายเดี่ยวสีดำที่ปรากฏในคลิป
ว่าถือกระเป๋ามาสอบปากคำแล้ว
ทีนี้มันมีเพื่อนสาวอีกสามคนของผู้ตาย
ที่วันนั้นน้องกิ๊บไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็เป็นคนชวนคือ

ใช่แต่ทีนี้เพื่อนที่เหลือที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
หายออกไปหลังจากเกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตามกลุ่มเพื่อนตรงนี้

มาทำความรู้จักสนิทสนมกับน้องกิ๊บได้อย่างไร

หายไปไหนก็ต้องสอบสวนกันต่อนะครับ

ค่ะทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้ไปคุยผู้หญิงคนที่หันหลังอยู่เนี่ยนะคะ
คือเป็นเพื่อนของน้องกิฟต์
ไปเที่ยวด้วยกันในวันเกิดเหตุ

มารู้ว่าน้องกิฟต์เสียชีวิตตอนสาย

เขารู้ได้ยังไงว่าน้องกิ๊บเสียชีวิต
เธอรู้จากหนึ่งในผู้ต้องหา
ก็คือในโอ๊ตเนี่ยทักแชททางเฟซบุ๊กมา
แล้วก็บอกว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเมื่อคืนเนี่ย

ขอไม่เปิดเผยหน้าตา

บอกว่าไม่ได้รู้จักกับในโอ๊ตที่ในโอ๊ตทักแชทมา
เพราะทักแชทในเฟซบุ๊กนะคุณสืบสกุล

กดไลค์กดไลค์แบบรัวเหมือนกับสะกิดเรียก
นี่ค่ะเปิดหลักฐานอันนี้ให้กับผู้สื่อข่าวดู
เธอตอบกลับเป็นกดไลค์กลับไปเหมือนกัน
แล้วนายโอ๊ตก็ค่อยบอกข้อมูล
บอกว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเมื่อคืนเสียชีวิตแล้ว

กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะคะอันนี้เธอเล่านะ
บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาเข้ามาทักทาย
แล้วก็เธอรู้ว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา

จนกระทั่งประมาณตีหนึ่งกว่า
น้องกิฟต์มีการเดินไปทักทายเพื่อนโต๊ะอื่น
แล้วตัวเธอคนนี้จะขอกลับก่อน
ก็เลยมีการแชทไปบอกน้องกิฟต์นะ

พี่เคลียร์บินที่โต๊ะหมดแล้วนะแล้วก็กด

แล้วก็ทักไปบอกกับพี่สาวตัวเองว่า

คนชื่อโอ๊ตเขาทักเฟสมาบอกหนู
เขากดไอ้นิ้วโป้งมาติด

แล้วเขาก็บอกว่าเออน้องเสียแล้ว
แล้วหนูถามทำไมทำไมน้องหนูถึงเสีย

ส่วนทางด้านครอบครัวของน้องกิฟต์
เนี่ยนะคะก็คือทั้งคุณยายทั้งพี่ชายทั้งญาติญาติเนี่ย
ทุกคนยังมีข้อสงสัยยังมีความคาใจอยู่
ก็คือยังสงสัยเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกัน

ถึงไม่อยู่ด้วยกันกับน้องกิฟต์หายไปไหนล่ะ

ใช่ค่ะอันนี้คือปมสงสัยนะที่หนึ่ง

แล้วผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปสายเดี่ยวดำที่บอกเก็บกระเป๋าให้เนี่ย
ต่อให้บอกว่าไม่ได้รู้จักยังไงก็ตาม
แต่ญาติก็ยังติดใจประเด็นนี้

เดี๋ยวลองฟังเสียงตอนที่พี่ชายของน้องกิฟต์ให้สัมภาษณ์นะคะ

เพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขารู้จักกับกลุ่มพวกนั้น

ก็ถามนะครับว่าทำไมมันหลายวันแล้วทำไมถึงเพิ่งมาติดต่อญาติ
ทำไมวันสองวันถึงไม่มาติดต่อ
แต่เขาก็บอกเขามาให้การอยู่เรื่อยครับ
แต่ถามผมระหว่างที่ผมอยู่โรงพัก
ก็เพิ่งเห็นเขาวันวันเนี้ย
วันแรก เหมือนเขาเนี่ยไปท่องบทมา ครับ

ก็น้องเกือบจะอาทิตย์แล้วน้องที่น้องเสีย ครับ
ก็คงจะเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วล่ะ นะก็
อยากให้น้องได้รับความเป็นธรรมนะจะได้เอาน้องกลับบ้าน
ทิ้ง พออยู่มาหลายวันแล้วไง มันรับไม่ได้ครับ มันมันรับไม่ได้มันไม่ใช่คนทำอะ คนก็ไม่ทำกันอย่างเงี้ย
ถ้าคนเขามีจิตใจดีๆก็ไม่ทำกันอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ญาติยังไม่ปักใจเชื่อใครทั้งนั้นเลยนะครับ
เพราะว่าบอกว่าคำให้การของทั้งสาวเสื้อเดี่ยว
แล้วก็คำให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ของเพื่อนของกิฟต์เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็ยายก็บอกอีกด้วยนะ
บอกว่าญาติของผู้ต้องหาติดต่อมา

แต่คุณยายก็บอกว่าคือเขาไม่ได้มาทำยาย

ยายไม่อยากให้อภัย
ถ้าเกิดอยากขอขมาไปขอขมาน้องกิฟต์คนตายนู่น
แล้วเมื่อวานนี้ที่ทั้งคุณยายทั้งญาติญาติมานั่งคุยในถามตรงเนี่ยนะคะ
จากประเด็นที่เมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วว่า
ติดใจทั้งเรื่องเพื่อนที่ไปเที่ยวพร้อมกันกับน้องกิฟต์
หนึ่งละสองติดใจผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำ
สองสามก็คือเรื่องของเงินในบัญชีของน้องกิฟต์
ยายไปเจอปรากฏว่าเงินในบัญชีของน้องเป็นหลักล้าน
คนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หาเงินมาจากไหนหลักล้านเท่านั้นไม่พอนะ
เงินยังมีการถูกถอนออกไปจากบัญชีอย่างรวดเร็ว

คุณยายก็เลยตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้
เพราะว่าญาติพี่น้องทุกคนบอกเหมือนกันหมดว่า
ที่ผ่านมาน้องกิฟต์ไม่ได้เอาเงินมาจุนเจือครอบครัว
คือเงินขาดมือซะด้วยซ้ำแต่ทำไมมีเงินหมุนเวียนในบัญชี
คือที่ต้องตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เพราะว่าทางญาติก็บอกว่ากลุ่มผู้ชายสี่คน
เขามีธุรกิจปล่อยเงินกู้เหมือนกัน
ตำรวจตรงนี้ก็ยังไม่ตัดประเด็นทิ้ง
สำหรับเรื่องของการปล่อยเงินกู้เนี่ยนะครับ